ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์บางทีต้องระวังให้ดีเพราะรถที่เขาจอดอยู่ข้างทางแล้วเขาเปิดไฟกระพริบเอาไว้แล้วเนี่ย
ถ้ามองดีๆคุณจะรู้ว่าคุณต้องหลบนะแต่ถ้าไม่หลบแล้วก็เสยท้ายเต็มๆแล้วครับ
คือก็ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุจริงแต่เดี๋ยวค่อยเล่านะครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกเอาไว้ได้
ขณะที่ขับไปทำตามทางปกตินะก็เลยได้ภาพนี้มา
ที่เห็นนะครับมีรถกระบะคันหนึ่งสีเทาเนี่ยจอดอยู่ชิดริมไหลทางของถนน
แล้วรถกระบะคันนี้เขาเปิดไฟสัญญาณไว้ป่ะเขาเปิดไฟกระพริบไว้
เขาจะคงจะจอดแบบว่าทำธุระอะไรสักอย่างอะเนาะแต่ก็จอดตรงไหลทางนะ
รถมอเตอร์ไซคันนี้โอ้โห คงไม่ทันได้สังเกตนะผม

คันนี้ที่จอดอยู่ข้างทางแบบเต็มแล้วก็ล้มกลิ้ง
กลิ้งไปอยู่กลางถนน
ฝากเตือนกันนะครับคุณผู้ชมครับคือขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยอยู่ข้างทางอันนี้ผมก็เข้าใจได้ว่ามันมันโอเคอยู่แล้วอยู่ ด้านซ้ายสุดนะครับ แต่บางทีต้องระวังเพราะเราจะไปเจอกับรถที่เขาจอดข้างทางทำธุระอะไรลักษณะแบบเนี้ย ค่ะอืม ค่ะ